หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ข้าวปลาไม่กิน
นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
น้องฟ้าใสและคุณเอส

ง
ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละ

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทย
รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่แห่งนี้นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับ เรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้ง สอง วันนะครับ
มีนักสู้สองคนขึ้นมาชิงเงินล้านกับทางรายการของเราครับ
ถ้าร้องครบสิบเพลงนะครับถึงยกที่สิบถูกทั้งคู่เลยนะครับ
รับไปเลยครับคนละหนึ่งล้านบาทรวมทั้งสิ้นเป็นสองล้าน

นักสู้สองสมัยจากมุมแดงหนุ่มนักสู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อย
ขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
พบกับน้องฟ้าใสผู้ท้าชิงจากมุมน้ำเงิน
หนูน้อยจากภูเก็ตตัวจี๊ดแต่ใจเด็ดสู้งานเพื่อครอบครัว

ที่ร้องพลาดไปในครั้งที่แล้ววันนี้
จะสำเร็จหรือไม่มาชมกันเลยครับ

แหม มีเล่นมุก เดินก็จะไม่ค่อยจะถวาย
ต้องรอพี่เอสเขาร้องก่อน ก่อนจะร้องขอได้ไหม
ระหว่างที่แบบเวลาเฉลยอะไรในแต่ละครั้งอะ
ถ้าสมมุติให้เดินขึ้นมาตอนนี้เลยให้มารับฟ้าใสลงไปเอาไหม
มาไหนลองขึ้นมาตรงนี้หน่อยมามามามา อ่าไหนขึ้นมาแล้วก็
แนะนำกันเลยนะครับนี่ก็คือพี่ชายของน้องฟ้าใสนะครับ
น้องเพลงนะครับแล้วก็ทางด้านล่างคุณพ่อชัยนะครับ
คุณแม่จอยแล้วก็ทีมงานจากจังหวัดภูเก็ต
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ มาให้กำลังใจ อันนี้น้องเพลง
คือเห็นหลายเทปแล้วกระโดดลิงโลดมากเลยเวลาตอนเฉลย ชอบเต้น
ถ้าเอาจังหวะสามช่ามานี่ทั้งคู่เต้นไปได้ไหมได้ไหม

ก็ต้องใช้บริเวณกว้างในการเต้นนะฮะควรจะมีที่ดินเป็นของตัวเอง

สมัยจากมุมแดง วันนี้คุณเอส เหลือคุณแม่นะฮะ

วันนี้ก็เลยเหลือคุณแม่คนเดียวคุณแม่ละไม้นะครับ
สวัสดีนะครับคุณแม่ครับ

วันนี้ก็เลยคุณแม่มาเป็นกำลังใจให้กับคุณเอส
จะชวนคุณแม่เต้นก็เดี๋ยวไม่ไหวนะฮะ

ปกติคนเราหัวใจจะเต้นที่ร้อยนะฮะแกตอนนี้แกเหลือ

ตอนนี้ต้องใช้เครื่องเครื่องช่วยไหมครับไม่ครับ

ต้องพักอย่างเดียวแล้วครับ ต้องนอนนอนพัก
ครับต้องแบบอยู่ในพัดลมหรืออยู่ในแอร์อย่างเดียวเลย

ขอให้ เรื่องราวทั้งหมดผ่านไปด้วยดีเนาะ ทั้งหัวใจ ขอบคุณครับ
ก็อยากจะให้คุณเอสได้ตามเป้าเร็วนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ
และนี่ก็คือยกที่สามนะครับซึ่งมีเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
ก็คุ้นดีอยู่นะครับอินโทรเพลงนี้คุณเอสน่าจะรู้จัก
ครับเป็นเพลงของตำรวจครับ

ว่าจ่าเฉยนะคะตอนแรก จ่าเฉย
เพลงนี้มันจะเป็นเนื้ออีสานซะเยอะ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอนนี้เหลือ แผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สองนะครับ

ตัวช่วยนะครับแผ่นที่สองที่คุณเอสเลือกนะครับ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ยกที่สามเพลงมาครับ

แต่ร้องมาด้วยความระมัดระวังแบบฟังชัดทุกคำเลยอะ
เพลงนี้แปลกดีมากเลยฮะน้ำตามดแดงจ่าร้อยเฮนรี่

จบไปแล้วเรียบร้อย
ยกที่สาม เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาททั้งสองท่าน

เพลงที่พี่เอสร้องเพราะมากดูหน้าฟ้าใสสิฮะ

ฟ้าใสรู้จักมดแดงไหมมดแดง

เอาละครับตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญนะครับ

พร้อมนะครับน้องฟ้าใสคุณเอสพร้อมนะครับ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องฟ้าใสและคุณเอสร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ตอนนี้ความฝันความหวังหนึ่งเดียวของผมก็คือ
อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งพาพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้าน

ที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องฟ้าใสและคุณเอสร้อง
ร้อง ผิดครับ
หมายความว่าร้องผิดทั้งคู่เลย
ของคุณเอสนะครับมีผิดทั้งหมดสามจุด โอ้โห อย่างดี
ก็คงเป็นได้
ของน้องฟ้าใสนะครับคราวที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ
คือร้องสลับท่อนกันแล้วก็ร้องไม่ครบด้วย
พี่กลับมา ผิดโดยดุษฎี

เพราะฉะนั้นในยกนี้นะครับ

คุณเอสนะครับมีสะสมอยู่แล้วส่วนตัวนะครับ

ในยกนี้นะครับได้ไปอีกหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

วันนี้คุณเอสรับจากรายการของเราไปนะครับ

ส่วนน้องฟ้าใสนะครับ
ก็รับไปนะครับหนึ่งหมื่นบาท

เป็นไงบ้างครับฟ้าสายก่อนเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เสียใจแต่ว่าครั้งหน้าจะมาให้เต็มกำลังกว่านี้ค่ะ

สมมุติว่ามีคนดูอยู่แล้วแบบโอ้โหฟ้าใสเก่งจัง

เล่นได้ไหมพร้อมเล่นไหม พร้อมเล่นเสมอค่ะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
เอสก็เหมือนกันนะพร้อมรับงานนะคะตอนนี้นะคะ
คุณเอสก็เหมือนกันวันนี้ก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วนะครับ
ก็ได้ไปเกือบจะใช้หนี้ได้แล้วนะมีหนี้อยู่ประมาณห้าหมื่นกว่า ค่ะก็ถ้า
ท่านที่อยากช่วยเหลือนะคะอันดับแรกเลยถ้าอยากช่วยกันจ้างงานได้ค่ะ
ทั้งสองท่านเลยครับก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณเอสด้วยนะครับ
ครอบครัวของน้องฟ้าใสด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติขอให้เดินทางกลับ
ขอบพระคุณ ภูเก็ตโดยปลอดภัยนะครับนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับเชิญเลยครับคุณเอสเชิญครับ
เหตุการณ์เหลือเชื่อเกิดขึ้นบนเวทีนี้อีกครั้ง
แม้คุณเอสจะร้องด้วยความระมัดระวังแต่ก็ไม่สามารถข้ามกำแพงของเพลงนี้ไปได้
จึงจำเป็นต้องจับมือกับน้องฟ้าใสกลับบ้านทั้งคู่
แต่ก็ขอชื่นชมในหัวจิตหัวใจและความดีของนักสู้ทั้งสอง
เราขออวยพรให้พวกเขาคงความเข้มแข็งและความสดใสนี้ไว้
โชคดีกับชีวิตในวันข้างหน้าสักวันหนึ่ง
เราอาจจะกลับมาพบกันใหม่บนเวทีร้องได้ให้ล้านแห่งนี้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
มาเปิดประเดิมยกใหม่กับสองนักสู้คู่ใหม่
มุมแดงคุณโอพยาบาลสาวในเรือนจำ
ผู้ต้องทำงานใช้หนี้ที่เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน
พบกับคุณสุเทพพ่อค้าข้าวโพดคนขยัน
ผู้ที่ทำทุกวันเพื่อพ่อแม่จากมุมน้ำเงิน
เรื่องราวชีวิตและเสียงร้องของทั้งคู่

แนะนำสุภาพสตรีกันก่อนเลยดีกว่าคุณโอนะครับ
วันนี้ก็มากับสามีคุณแจ็คนะครับ

น่ารักมากนะคะ
ก็มากันสองท่านคุณโอเป็นพยาบาล

คุณสุเทพนะคะมากับคุณแม่นะคะ

แล้วก็มากับพี่นะคะชื่อพี่น้องแล้วก็หลานนะคะคุณสาธิตนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อยากจะ
คุยกับทั้งสองคนนะแต่เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีแบบ
เจาะลึกนะตอนนี้อยากให้เขาลงไปนั่งกุมมือกับแฟนที่หน้าตาดีของเขาก่อน

พ่อขาข้าวโพดคนขยัน

สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุเทพ

ชื่อเล่นชื่อแป๊ะ อายุ สี่สิบสาม ปี
อยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
นักสู้ชีวิตชาวสุพรรณคนนี้

เริ่มต้นตอนตีสามของทุกวัน

ตื่นมาผมก็จะทำกับข้าวให้เตี๋ยกับแม่ครับ
ทำกับข้าวเสร็จผมก็จะเตรียมตัวอาบน้ำ

ทุกๆวันผมก็จะขับสามล้อไปอะครับ
ห่างจากบางลี่ไปประมาณ ยี่สิบ กิโลครับ
ทุกวันนี้ผมก็จะขายข้าวโพดต้มตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ

บ่ายๆครับ
สิ่งที่ผมภูมิใจในข้าวโพดของผมก็คือว่า

ไม่ได้หลอกลูกค้าหวานโดยธรรมชาติครับ
ก็ระหว่างต้มนะครับ

ครับ ผลจากการต้มข้าวโพดทุกวัน
ควันที่ฟุ้งออกจากเตาต้มข้าวโพ
ดก็พัดเข้าสู่ตาของพี่

นานวันเข้าตาก็เริ่มแดง

ว่าถ้าสายตาเป็นอะไรไป

หาเลี้ยงพ่อแม่ได้

เพราะว่าเราก็ต้องหาเงินมาเลี้ยงดูเขาอะครับ
เตี่ยนี่ไงรายการร้องได้ให้ล้าน
นี่คือแม่ของผมครับ ชื่อแม่ม้วยครับ

ก็พออายุมากเข้าก็ทำอะไรไม่ไหวอะไรประมาณนี้ครับ

กินเลี้ยงพ่อแม่กันนะครับ ก็ในเรื่องราวชีวิตของคุณสุเทพ

ผมก็ประมาณ ยี่สิบ ปีครับ

ก็คือขายกันสืบทอดมาคุณแม่ขายมาก่อน

เห็นบอกข้าวโพดคุณพี่สุเทพนี่ไม่เหมือนที่ไหนเลย
ทำไมปกติคนอื่นเขาก็ไปรับจากตลาด

ยังช้าเราก็วิ่งรถสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงอย่างนี้

ก่อนจะถามอื่นเราก็เป็นพวกตะกะตะกรามซะด้วย

วันนี้เอาข้าวโพดอะไรมาให้ชิมฮะ

นี่ครับคือผลงานข้าวโพดต้มที่คุณสุเทพนะครับ
อุตส่าห์นำมาฝากพวกเราในรายการนะครับ

คุณผู้ชมทุกคนในห้องทรงลงชูหน่อยครับ

ได้กันไปนะคนละฝักสองฝักนะครับ

อะไรอะ อ้าว นี่

คุณป่าเลือกแล้ว ว่าเอาจานนั้นใช่ไหมคะ
ต้มด้วยน้ำแล้วก็ใส่เกลืออย่างเดียวไม่ไม่ใส่อะไรอย่างอื่น
ใส่ค่ะทนกรไม่มีการใส่น้ำตาล

หวานฉ่ำเลยอะกรอบแล้วก็มีความแบบเด้งดึงดึง
ถ้าทานตอนร้อนจะอร่อยมากกว่านี้ครับเพราะนี่มันมาตั้งแต่เช้าแล้วไง
ขอเสียงปรบมือซัพพอร์ตพินนะฮะ

นะครับนอกจากจะมีเรื่องของการขายข้าวโพดแล้ว

โอ้โหเลี้ยงปลาด้วยมีหลายอย่างเหลือเกิน

แต่ฟังแล้วก็ดูชีวิตลาบลื่นดีเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกที

ครับคุณสุเทพบอกกับคุณผู้ชมทางบ้านได้เลยนะครับ
ว่ามารายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
คุณสุเทพต้องการเงินทุนจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

ครับผมอยากได้เงินทุนสักสี่หมื่นบาทครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของคุณสุเทพมาเลยครับ
ก็เป็นเพลงทางอีสานหน่อยหน่อยนะฮะคุณสุเทพพอได้ไหมครับ ก็พอได้ครับผม

ก่อนจะร้องมีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมคุณแม่ส่งสายตา

ก็อยากจะบอกแม่ว่าผมรักแม่นะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับตัวช่วยในยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

ตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีพอบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลมยามจมพี่เสื่อมราศี
หวังเธอเป็นยารักษายามดวงไม่ดีแต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
พี่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ
ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง
แต่พี่มันเคว้งมันกว้างเหมือนเรือที่ลอวันรม
มองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จม ขาดคนดูใจ

แม่บอกเลยนะคะเป็นห่วง นะคะ เป็นห่วงเป็นห่วง
คนที่ภูมิใจที่สุดเลยนะคะนั่งตาแบบมีความสุขมาก

เชียร์น้องชายนะพี่น้อง
ลุ้นนะคะหวัดเสียวนะคะ
พอจบได้นี่ดีใจเลยนะ

เอาละครับตอนนี้คุณสุเทพต้องลงไปนั่งดูแลคุณแม่ต่อนะครับ
รอให้คุณโอขึ้นมาร้องให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวจะเฉลยพร้อมกันว่ายกที่หนึ่งนี้จะผ่านพ้นไปด้วยดีหรือเปล่า

เปิดตัวนักสู้คู่ใหม่และประเดิมเพลงแรกโดยหนุ่มนักสู้วัยเก่า
อย่างคุณสุเทพไปเรียบร้อย
ช่วงหน้าเรามารู้จักกับนักสู้อีกท่านซึ่งเป็นสาวสวยคนนี้กันครับ

โอพยาบาลสาวในเรือนจำ
ผู้ต้องทำงานใช้หนี้ที่เกิดขึ้นเพียงข้ามคืน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริมา นามสกุลธานีกุล
อายุ สามสิบสอง ปี ชื่อเล่นชื่อโอ
ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ปฏิบัติหน้าที่ที่เรือนจำกลางระยองค่ะ
นักสู้ของเราในวันนี้
ชีวิตของเธอต้องเข้าและออกเรือนจำเป็นประจำทุกวัน
เพราะเธอเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ
ปฏิบัติหน้าที่สถานพยาบาลเรือนจำกลางจังหวัดระยอง
หน้าที่ที่รับผิดชอบภายในเรือนจำก็จะดูแลผู้ต้องขัง
ทั้งเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพผู้ต้องขัง

รวมถึงการที่ป้องกันเรื่องของโรคสำหรับผู้ต้องขังภายในเรือนจำ
ความภูมิใจของการที่มาเป็นพยาบาลราชทัณฑ์
คือได้มาเห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของชีวิตที่หลังกำแพง
หรือผู้ต้องขังที่มีคดีหรือได้รับทุกข์
หนึ่งในหน้าที่หลักของเราคือต้องอธิบายให้เขาทราบว่า
ในฐานะที่เขาเป็นผู้ต้องขังหรือผู้ถูกคุมขังในเรือนจำ
เขาต้องดูแลตัวเองอย่างไรเพื่อให้เขามีความสุขในการใช้ชีวิตในเรือนจำค่ะ
ถึงแม้ว่าภายนอกคุณพยาบาลโอจะดูเป็นคนร่าเริงสดใส

แต่ที่แท้จริงแล้วเธอมีอดีตที่น่าเศร้าและ
กลายเป็นคนที่มีหนี้สินจำนวนกว่าหกล้านบาทภายในคืนเดียว
ในอดีตค่ะหนูเคยมีแฟนอยู่คนหนึ่งจะแต่งงานกันค่ะ
ได้ไปซื้อรถค่ะหนึ่งคันโดยที่หนูเป็นคนกู้คนเดียว
แล้วก็ได้ไปซื้อบ้านบ้านหลังนี้คือหนูจะเป็นผู้กู้หลักและเขาเป็นผู้กู้รอง
พ่อกับแม่ทั้งสองฝ่ายรับรู้ด้วยกันหมดเลย
มีความสุขกันมากแต่งมาได้สองเดือนค่ะ
วันนั้นแฟนเขาไปคุยเรื่องงานเกิดอุบัติเหตุก็คือรถคว่ำ
อยู่ที่บริเวณหน้าบ้านที่หมู่บ้านที่หนูซื้อ
แล้วเขาขับรถชนเสาของกรมโยธาแล้วพลิกคว่ำลงในคลอง

ทางนิติวิทยาศาสตร์แจ้งว่า
มีแอลกอฮอล์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
โดยปกติแล้วก็คือถ้าเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ

กลับกลายเป็นว่าแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเกิน

นอกจากจะมีหนี้สินเรื่องรถ
ที่ต้องชำระประมาณ

มาโปะหนี้ให้เรา ตอนแรกสบายใจแล้วค่ะ แต่พอเราไปที่บริษัทปรากฏว่าได้คำตอบมาว่ามีแอลกอฮอล์เกินขนาด
ไม่จ่ายสักบาท เขาอ่อนเลยค่ะคือรวมรถกับรวมบ้าน
ตอนนี้ก็ประมาณหกล้านกว่าค่ะรู้สึกชีวิตไม่รู้ว่า
จะสู้ได้ขนาดไหนอะค่ะเพราะด้วยความที่พ่อแม่หนูไม่ใช่คนรวย
พ่อแม่หนูเป็นชาวไร่ชาวนาเครียดมากค่ะ
แต่ฟ้าหลังฝนโชคชะตายังผ่อนปลนและเปิดโอกาสให้เธอ
ได้เจอกับคนที่ทำให้เธอมีรอยยิ้มขึ้นมาได้
ตอนนั้นหนูก็คือจมกับภาระหนี้สินตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปี
จนหนูมาเจอผู้ชายคนหนึ่งที่กรมราชทัณฑ์ก็คุยไปเรื่อยๆ
จนหนูบอกกับพี่เขาเลยว่าหนูมีหนี้ถ้าพี่รับได้หนูโอเค
เขาเป็นคนล่าเริงครับนิสัยดีปลอบใจโอทุกวันครับ
ว่าไม่ให้เขาซีเรียสเรื่องหนี้สินเขาอาจจะคิดว่าพอผมรู้หนี้
แล้วผมจะเลิกก็เท่าที่อยู่ด้วยกันมาผมก็รักเขามากครับ ต่อให้เป็นหนี้เท่าไหร่ก็ไม่
สนใจครับ จะช่วยกันใช้หนี้ครับ ก็ขอบคุณพี่มากที่ที่อยู่กับโอตลอด เราไม่ทิ้งกัน ขอบคุณนะคะ
มาเอาใจช่วยโอพยาบาลสาวที่พร้อมจะชดใช้หนี้สินในอดีต
และก้าวไปข้างหน้ากับสิบบทเพลงที่เธอตั้งใจเตรียมตัวมาร้อง
เพื่อสู้บนเวทีแห่งนี้
ทีนี้ก่อนจะร้องอยากจะถามคุณโอนิดนึง
การเป็นพยาบาลที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย

ไม่มีใครอยากก้าวเท้าเข้าไปแน่
ทำไมคุณโอถึงเลือกไปเป็นพยาบาลอยู่ในเรือนจำคะ
ก็คือเราทำมานานแล้วเราพอเราได้สอบติดปุ๊บ
เราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทาย
ด้วยความที่เรือนจำหนูก็คือโทษยี่สิบห้าปีขึ้น
โอ้โห ที่ที่คุณโอไปอยู่เนี่ยคือในส่วนที่คดีอุชกันเลยไหม
เป็นส่วนมากก็จะเป็นคดียาเสพติดค่ะ ยาเสพติด
เวลาไปทำงานโทษทีคุณคุณโอมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลไหม

หรือแม้กระทั่งเราเข้าไปทำ งานอะไรก็แล้วแต่

ประมาณกี่คนนะที่คุณโอต้องดูแลเนี่ย ตอนนี้ประมาณ แปดพัน ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผู้ต้องหาที่ติดอยู่ในนั้นประมาณ แปดพัน คนแล้วพยาบาล แปดพัน คน
พยาบาลมีห้าคนค่ะตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวนะ พันต่อห้าคน แล้วส่วนใหญ่ คนที่มารักษาพยาบาลเขาเป็นอะไรฮะ
ค่ะก็คือมีพยาบาลคนเดียวที่เข้าเวร
นี่คือเรื่องของอาชีพการงานนะคะเดี๋ยวเรื่องส่วนตัวเราจะมาคุยอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้ให้ร้องเพลงกัน ร้องเพลงกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อความสบายใจเรื่องร้องเพลงเป็นไงครับคุณโอ ก็ได้อยู่ค่ะเพราะว่าปกติก็ถ้ามีรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไป ค่ะ อืมเอาละก็ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอินโทรยกที่หนึ่งของคุณ
โอมาเลยครับ แม่อินโทรสั้นดีจังเลยนะคะ กุ้งกิ่งนะคะ เพลง ครับ ค่ะ

คำคืนนี้ดาวยังสวยยังส่องแสงประดับฟ้า
แต่คืนนี้ใจดวงลา กลับอ่อนไหวและมืดมน
จะเอาความเข้มแข็งมาจากไหน
มาใช้ในการอดทนเมื่อบางคน เขามาทิ้งไป
หากไม่รักไม่ทุ่มเท คงไม่เสียใจอย่างนี้
เกลียดความจริงทุกนาที ที่
ชีวิตไม่เลือกใคร ผ่านไปจากคืนนี้ก็อีกเช้า
อีกเช้าที่ไร้ความหมายถูกขัง ไว้ในโลกที่ว่างเปล่า
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม
อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง
ลมตรงไหนเมื่อทุกเส้นทางมีแต่ความปวดร้าว
ดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม
เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขา
ช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาว
ฉันต้องทำยังไง
หนักแค่ไหนใจก็รู้
ที่แบกร่างไปอย่างนี้
ยังคิดถึงคนใจร้าย
ได้แต่ฝากคำถามไว้กับดาว
จากนี้จะเป็นอย่างไร
เหนื่อยเกินไป
อยากลืมทุกเรื่องราว
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม
อยู่ยังไงเมื่อต้องผิดหวัง
หลบตรงไหนเมื่อทุกเส้นทาง
มีแต่ความปวดร้าว
ดาวนั้นเป็นเหมือนฉันบ้างไหม
เจ็บแค่ไหนก็ไม่ลืมเขา
ช่วยตอบคำถามฉันได้ไหมดาวฉันต้องทำยังไง ขอบคุณค่ะ โอ้เสียง เพราะมาก เลย ค่ะ ดูจากลีลาและน้ำ เสียงนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคุณโอเนี่ยตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่าพอ
จบไปแล้วนะครับรัชนกศรีโลพันธ์นะครับฝากคำถามไว้กับดาวก็เป็นเพลงใน

จบกันทั้งสองคนแล้วทีนี้ก็มาเฉลยกันนะครับ
คุณสุเทพเคยขึ้นไปร้องบนเวทีใหญ่ไหมฮะ
ก็มีบ้างครับผม ก็ ที่ไหนครับที่ไหนครับ
เราจะได้เบาใจนะไม่ต้องห่วงทั้งคู่นะฮะ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณสุเทพและคุณโอนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณสุเทพและคุณโอ
ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
เป็นกำลังใจให้

นักสู้ชิงล้าน
ไม่เสียชื่อหนุ่มสุพรรณนะครับร้องได้ครับถูกต้องหมดเลย
ร้องได้แบบนี้ค่ะสะสมเงินทุนร่วมกันนะคะในยกแรกค่ะ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาทครับ
เรียบร้อย ทำแบบนี้ไปอีกเก้ายก คนละหนึ่งล้านบาท
เรียกว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ชมกันไปก่อนนะครับ
เพราะว่าทั้งคู่จะต้องกลับมาชิงเงินนะครับช่วยกันสะสมเงินทุนในรายการของเรากันต่อในคราวหน้าครับคุณผู้ชม
เพราะว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับก็มาติดตามนะครับ
เชียร์นักสู้ทั้งสองคนนี้ได้นะครับในร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หลังเคารพทงชาติแล้วนะครับสิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
แล้วจบจากรายการของเรานะคะไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนค่ะดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ สวัสดี ค่ะ

จับมือกันผ่านยกที่หนึ่งไปได้ทั้งคู่ฟังจากน้ำเสียงแล้วดูเหมือนคุณโอ
จะเป็นต่อคุณสุเทพอยู่นิดนิดแต่เวทีนี้เราไม่ได้วัดกันที่เสียงร้อง
ต้องดูกันยาวครับกลับมาติดตามยกที่สองกันต่อในครั้งหน้า
วันนี้สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็ขออวยพรให้พี่สุเทพแล้วก็น้องโอเด้อ
ขอให้ได้เงินล้านด้วยกันคนละล้านนะ

ก็สู้ๆนะคะ ก็ให้ถึงเพลงที่สิบเลยนะ
น้องฟ้าใสอาจจะไม่ถึงแต่ว่าก็ต้องสู้นะคะ
ก็ขอบคุณพี่เอสนะคะที่ให้กำลังใจหนูกับพี่สุเทพนะคะ

แล้วก็น้องฟ้าใสนะคะสู้ๆนะลูกหนูเก่งมากนะคะ

หลังจากมาถ่ายครั้งที่แล้วกลับไปที่บ้านคุณพ่อเสีย

ตอนนี้สภาพจิตใจพี่สุเทพเป็นไงบ้าง

แต่ตาแดงมากเลยนะคะมีน้ำตาด้วยนะคะ
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม
พอผลชนะสูตรออกมาปุ๊บซากรถที่เขาไปขายค่ะ

หมื่นสอง โอ้โห ตอนมาเจอกันกับคุณแฟนตอนนั้นคุณโอมีหนี้อยู่เท่าไหร่

ตอนเขามาจีบพอบอกงี้คิดว่าเขาจะหนีไหมคะ
ก็คิดว่าไม่มีใครรับได้อะค่ะ คำว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้ง กด subscribe และกดกระดิ่ง
ก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้